โอ้โหเรื่องนี้นี่ตำรวจเสียหายเลยเหมือนกันนะ

คือมันเป็นการแสดงเป็นมารยาของนักโทษก็ว่าได้

อยู่นะลงไปนอนดิ้นกับพื้นคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ก็ดีผู้คุมก็ดีตำรวจก็ดีไม่ใช่หมอค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นข้างในเขาก็ไม่รู้ว่าปวดจริงไม่จริง
แต่ว่าหน้าที่เขาถ้าหากว่ามีคนป่วยคนเจ็บ
ก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลระหว่างนำตัวรอตรวจนะคะ
ก็ลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายกับพื้นว่าปวดท้องมาก
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมันไม่ได้มีเครื่องพันธนาการ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ

แล้วตอนนั้นไม่มีเครื่องพันธนาการใด
เพราะว่ารอพบหมออยู่ไงรอให้หมอตรวจ
ไม่มีกุญแจมือไม่มีโซ่ตรวนไม่มีอะไร
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นใจเพราะเห็นว่าป่วย

เป็นว่าอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีไปเลยค่ะ
ผู้ต้องขังคนนี้ชื่อว่านายรุ่งแทร่โซ่งนะคะ
เป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติดแล้วก็ฟื้นฟู
ถูกขังอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวเขาน้อยอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนี่แหละ
สายวันนี้เนี่ยแหละค่ะนายรุ่งเนี่ยทำการแสดงชุดใหญ่เลย
ปวดท้องทุรนทุรายแล้วก็หนีเจ้าหน้าที่และผู้คุม
ขณะถูกนำตัวเข้ารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลน่าน
หลังจากที่เขาลุกขึ้นแล้ววิ่งหลบหนีไปเนี่ยนะคะ
เขาก็วิ่งไปข้ามสะพานนครน่านที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล
เขตอำเภอภูเพียงแล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกไป
คือเขาไม่มีเครื่องพันธนาการก็เลยโอ้โหวิ่งทางสะดวกอะค่ะ
ขาก้าวได้ยาวมือก็กวัดแกว่งได้ไวเลย
พอเกิดเหตุปุ๊บค่ะพลตำรวจตรีสันโพรักษา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านสั่งการลงมาทันทีเลย
ให้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงตำรวจภูทรเมืองน่าน
ตำรวจภูทรภูเพียงแล้วก็ตำรวจภูทรแม่จริม
ร่วมกันตั้งด่านสกัดจับผู้ต้องขังคนนี้ทันที
มีการบอกเลยนะว่ารูปภัณฑ์สันธารเป็นอย่างไร
สีผิวลักษณะความสูง
ติดตามตัวมาสองวันยังไม่เจอเลยค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยระดมกำลังเฝ้าระวังตามจุดเชื่อมต่อเส้นทางต่าง
ถนนสายน่านแม่จริมมีการจัดเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณสวนป่านครน่าน
ห้วยคำตำบลฝ่ายแก้วที่อำเภอภูเพียง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคนเก็บกุญแจรถ
แล้วก็ล็อกรถที่จอดไว้ในบ้านพักทั้งหมดนะคะ
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะแอบเข้ามาแล้วก็ขโมยรถหลบหนีไปได้อีก
พลตำรวจตรีสันบอกเลยว่ากำชับชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดน่านแล้วก็อีกสามโรงพักแล้ว
ว่าให้จัดกำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ประสานผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองน่าน

แจ้งชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนให้ช่วยสังเกต
ช่วยเฝ้าจับตาดูผู้ต้องขังรายนี้
เจอเมื่อไหร่แจ้งเบาะแสเลยแล้วก็ต้องระวังอันตรายด้วย
เผื่อว่าเขาอาจจะไปเกาะเหตุทำร้ายร่างกายชาวบ้านได้
ใครให้ความช่วยเหลือจะโดนดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะคะ
เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็ถูกแบ่งไปหาญาติของผู้ต้องขังด้วย
บอกให้ไปเกลี้ยกล่อมซิให้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
หนักจะได้เป็นเบาก็ยังไม่เป็นผลค่ะ

ตำรวจภูทรแม่จริมได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกว่ามีชาวบ้านที่ทำสวนทำไร่เนี่ย

หน้าตาเหมือนที่ตำรวจกำลังหาตัวกันอยู่เลย
น่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละมาขออาศัยรถไปด้วย
อ้างบอกว่าเพิ่งกลับจากกรีดยางพารามา
พอตำรวจเอารูปให้ดูชัดว่าใช่คนนี้หรือเปล่า

สืบสวนสอบสวนดูก็พบว่านายรุ่งคนนี้เนี่ยนะคะ
มีเพื่อนทำงานอยู่บริษัทลิสซิ่งแห่งหนึ่ง

แล้วก็มีบ้านเช่าอยู่ที่หมู่สี่ในบ้านนาคาตำบลหนองแดงด้วย
นำกำลังไปที่บ้านเช่าหลังนี้เลยค่ะ
แล้วก็เจอตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้จริง
ก็เนี่ยค่ะรวบตัวจับกลับเข้ามาสู่ที่เก่าที่ควรจะอยู่

ควบคุมตัวมาให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ส่งตัวไปให้ตำรวจภูทรเมืองน่านดำเนินคดี

โทษคุมขังของเขาในคดียาเสพติดเสพยาเสพติดแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ย

อย่างที่บอกว่าเรามีคำว่าและฟื้นฟู

เพราะเขาถือว่าผู้เสพยาเสพติดถือเป็นผู้ป่วยต้องฟื้นฟูถูกไหมคะ
ก็อยู่ที่เรือนจำชั่วคราวเขาน้อยนี่แหละ

ฝึกอาชีพให้พร้อมออกไปสู่สังคม
อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ออกอยู่แล้ว
ดันสร้างเรื่องแล้วก็หนีออกมาก่อน

ใช่แทนที่จะได้ออกมาเร็วนี้นะ
ก็โดนข้อหาเพิ่มไปอีกหลบหนีเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้อีก